คุณผู้ชมคะมาดูที่เพื่อไทยกันอีกสักข่าวหนึ่งนะคะ
ก็มีรายงานบอกวันนี้ก็มีรอยยิ้มจากคุณอุ้งอิ๊งค่ะ
เพราะว่ามีคนเสื้อแดงไปให้กำลังใจนะคะ
ให้กำลังใจบอกขอให้ตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ
เดี๋ยววันนี้เขาพูดถึงเมนูใหม่ด้วยนะคะ
มีเมนูใหม่ออกมาด้วยค่ะ
เราจะสังเกตเห็นว่าคุณอุ้งอิ๊งเนี่ยนะคะ
ก็วันนี้ก็มาที่ที่ทำการพักเพื่อไทย
มาประชุมอัปเดตงานแล้วก็มาที่ชั้นหนึ่ง
เมนูล่าสุดก็จะเป็นฟรอสมิ้น
แต่วันนี้ไม่ได้กินไม่ได้ดื่มทั้งสองเมนูค่ะ

ที่เห็นอยู่อันนี้นะคะก็คือแดงโซดามะนาว

ไม่มีแล้วช็อกเชิกไม่มีแล้วนะคะ
แดงโซดามะนาวแล้วก็พูดสั้นติดตลก
บอกเติมความแดงค่ะแดงไม่พอต้องเติมอีก เป็น
เป็นเป็นเพราะเมื่อวานเสียแดงไปบางส่วนหรือเปล่า?
แดงที่เขามาเขาไม่พอใจเมื่อวานนะครับ
เติมแดง ครับ เติมสักนิดหนึ่ง นะคะก็แล้วก็มาแจกลายเซ็นให้กับแฟนคลับอย่างเป็นกันเองนะคะก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีเสียงสนับสนุนให้ดึงพรรคสองลุงมาช่วยเพิ่มเสียง
แล้วก็บอกด้วยว่าคุณอุ้งอิ๊งบอกว่า
ที่คนพูดว่าเราบอกจะปิดสวิตช์สวถ้าเราแลนด์สไลด์
แต่วันนี้เราทำไม่สำเร็จและพอไม่สำเร็จ
ก็ต้องมาดูตัวเลขว่าทำยังไงที่จะได้ตั้งรัฐบาล
เราอยากผลักดันนโยบายพักเพื่อไทย

ซึ่งตนเองรู้ว่าแฟนคลับหลายคนเข้าใจ
ส่วนคนที่ไม่เข้าใจก็ยังมีอารมณ์อยู่
แต่หวังว่าจะได้อธิบายกันได้ด้วยเหตุผลค่ะ
ก็รู้สึกดีใจที่ทุกคนเข้าใจ
ว่าเพื่อไทยทำแลนด์สไลด์ไม่สำเร็จ
ก็อยู่ในฐานะที่พักชนะการเลือกตั้งมาเป็นอันดับ
ต้องจัดตั้ง รัฐบาล ก็จะพยายามอย่างเต็มที่ค่ะ ที่ให้สัญญากับประชาชนต้องทำให้มันสำเร็จเพราะในเมื่อแลนด์สไลด์ไม่สำเร็จแล้วอะ มันก็ อิงอิงเข้าใจแล้วก็อิงก็ผ่านความรู้สึกเหล่านั้นเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องมุ่งหน้าแล้วว่าประโยชน์ของประชาชนของประเทศชาติก็ต้องมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องต่างๆก็ต้องก้าวข้ามผ่านให้ได้ค่ะ ก็ถ้าอิงจะขออะไรสักอย่างก็ขอแค่กำลังใจจากทุกคน